เรื่องนี้น่าตกใจพอสมควรเลยเพราะว่ามีคุณแม่วัยยี่สิบสองปี
ชาวอำเภอศรีสัชนาลัยต้องไปแจ้งความกับตำรวจ
แจ้งความเพราะว่าลูกของเธอเนี่ยนะคะอายุแค่สิบเก้าวันเท่านั้นเอง
หายออกไปจากบ้านของเธอเอง
ตอนนี้เนี่ยพ่อเด็กบอกว่าลูกเกิดมายังไม่ทันเห็นหน้าเลย
เห็นใจเถอะส่งลูกคืนให้ครอบครัวหน่อยนะคะ
นางสาวอิสราพรฝอยเหลืองอายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นชาวอำเภอศรีสัชนาลัยที่สุโขทัย
พร้อมด้วยนายปรีชาเดโชเมงอายุ ยี่สิบสี่ ปีสามี

หลังจากที่เด็กชายปรัชญาเดโชเมงหรือน้องไอแอลอายุแค่สิบเก้าวัน
ลักพาตัวออกไปจากบ้านช่วงบ่ายวานนี้
ขณะที่นางสาวอิสราพรผู้เป็นแม่กำลังเข้าห้องน้ำค่ะ
ตอนนี้ก็ระดมญาติพี่น้องช่วยกันตามหากันตลอดทั้งคืน

จึงเข้าแจ้งความไว้กับเจ้าหน้าที่
ซึ่งนางสาวอิสราพรบอกกับผู้สื่อข่าวนะคะ
ใบหน้าเธอเนี่ยอิดโรยเนี่ยโศกเศร้าเลย
บอกว่าช่วงเกิดเหตุในช่วงสิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที
เธอก็อยู่กับลูกสองคนที่ชั้นล่างของบ้านซึ่งเป็นใต้ถุนสูง
นำลูกมาเลี้ยงที่นี่เป็นประจำอยู่แล้ว
ต่อมาเธอลุกไปเข้าห้องน้ำก็อยู่ใกล้ประมาณห่างไปห้าเมตร
เอาโทรศัพท์มือถือไปเปิดดูหนังด้วยเลยไม่ได้ยินเสียงข้างนอก
ไปประมาณสิบนาทีออกมาเสร็จอ้าว
เหลือแต่ที่นอนแล้วก็มุ้งครอบตะก้าใส่เสื้อผ้าและขวดนม

ทีแรกคิดว่าญาติจะอุ้มไปเล่นหรือเปล่าก็เดินตามหา

โทรศัพท์ให้พี่สาวพร้อมญาติช่วยกันออก
ตามหาทั่วบ้านก็ไม่พบ
นางสาวอิสรพรก็เล่าต่อว่าไม่ทราบว่าใครมาขโมยลูกเธอ

วิงวอนเอาลูกมาคืนเถอะหัวอกคนเป็นแม่ใจจะสลายแล้ว
กินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับนะคะ
ที่ผ่านมาไม่ได้มีเรื่องขัดแย้งกับใคร
แล้วสามีเนี่ยก็ไปทำงานต่างจังหวัด

คุณแม่วิงวอนนะคะเอาลูกมาคืนเถอะ
ส่วนผู้เป็นสามีนายปรีชาเนี่ยบอกว่า

ได้รับโทรศัพท์จากภรรยาว่าลูกหายไป
ก็ตกใจมากรีบเดินทางกลับมาหาภรรยา
ไม่เข้าใจว่าคนร้ายเนี่ยจะลักพาลูกไปทำอะไร

ลูกเกิดมาเนี่ยเขายังไม่ทันกลับมาเห็นหน้าลูกเลยนะคะ
อนขอคนที่ลักพาตัวไปเนี่ย

ต่อมาทางผู้สื่อข่าวเราก็เลยเดินทางไปที่บ้านที่เกิดเหตุ
ก็ไปพบญาติพี่น้องของนางสาวอิสราพรที่มาให้กำลังใจกันค่ะ

โดยเฉพาะนางสายฝอยเหลืองอายุเจ็ดสิบหกปี

ถึงกับจุดทูบบนบานสารกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ให้ช่วยคุ้มครองเหรนกลับสู่อ้อมอกของครอบครัว
หลังจากเกิดเรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเขาก็ลงพื้นที่ไปเร่งตรวจสอบแล้ว